สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะจะมีอยู่สามราศีที่เหนื่อยจริงแบบไม่มีสแตนอินนะคะ
แต่อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปค่ะเพราะว่าทั้งสามราศีนี้นะคะ
แม้ว่าจะเหนื่อยจัดหนักในช่วงเดือนกันยายนนี้
แต่ว่าดวงชะตาของคุณจะกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งปังในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีราศีของคุณหรือเปล่า
ราศีแรกที่เหนื่อยเหนื่อยในช่วงเดือนกันยายน
แต่จะกลายเป็นดาวรุ่งในเดือนหน้านั่นก็คือชาวราศีเมทุนค่ะ
สำหรับชาวราศีเมทุนในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ
ถือว่าเป็นเดือนที่คุณเนี่ยจะต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อนชีวิตอย่างมากเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ
ทำให้ชาวราศีเมทุนเนี่ยต้องเหนื่อยแบบเหงื่อหยดเต่งเลยค่ะ
แต่หมอไก่ขอให้ชาวราศีเมทุนอดทนไว้อีกแค่ห้าวันเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าในเดือนหน้าเดือนตุลาคมนี้นะคะ
จะเป็นเดือนที่ชาวราศีเมทุนดวงชะตาดีขึ้นมาก
เผลอจะดีเกินความคาดหมายด้วยซ้ำนะคะ
สำหรับชาวราศีเมทุนคนไหนนะคะที่อยากจะให้ดวงชะตาเนี่ย
ดีรุ่งพุ่งปังขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตักบาทในตอนเช้านะคะ
หรือว่าในเรื่องของการบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง
ให้กับคนยากไร้ก็ได้ผลดีเช่นกันค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้ผลดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้เลยค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณทำบุญตั้งแต่ตอนนี้นะคะ
ก็เปรียบเสมือนกับการเตรียมตัวเตรียมดวงชะตาให้พุ่งรุ่งในช่วงเดือนหน้านั่นเองค่ะ
สำหรับราศีต่อมาที่เตรียมตัวเทคออฟในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกนั่นเองค่ะ
ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกเนี่ย
จะต้องเหนื่อยกับเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหาอย่างมากเลยนะคะ
ชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะรู้สึกอยู่ในใจลึกๆว่าทำไมอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายเนี่ย
แต่เหมือนกับคุณต้องเผชิญโลกเผชิญกับปัญหาแต่เพียงผู้เดียวก็จะทำให้คุณเนี่ย
อาจจะรู้สึกหนักนวงหน่อยเพราะว่าอาจจะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะคะ
แม้ว่าสิ่งที่คุณหวังนะคะมันอาจจะยังไม่ได้เกิดในช่วงเดือนกันยายนนี้
แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังอย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะคะ
เพราะว่าในช่วงเดือนหน้าเดือนตุลาคมนี้นะคะ
ชาวราศีพิจิกษ์ดวงชะตาจะดีขึ้นมากนะคะ
สิ่งใดที่คุณหวังไว้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเดือนตุลาคมนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าชาวราศีพิจิกคนไหนกำลังเจอกับอุปสรรคปัญหาก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะคะ
หมอไก่เป็นกำลังใจให้และก็ขอให้คุณสู้ต่อไปนะคะ
เพราะว่าเดือนหน้าสิ่งดีกำลังรอคุณอยู่ค่ะ
สำหรับเคล็ดลับการทำบุญของชาวราศีพิจิกนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำค่ะให้คุณอยู่กับบ้านนี่แหละค่ะไม่ต้องไปไหนนะคะ
แล้วก็ให้คุณค่ะทำการไหว้พระสวดมนต์นะคะอยู่กับบ้านนะคะ
และดูเหมือนกับจะเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายนะคะไม่ยาก
แต่จริงแล้วการทำบุญแบบนี้ได้อันนี้ส่งผลบุญค่อนข้างแรงเลยนะคะ
ลับของการไหว้พระสวดมนต์อยู่กับบ้านค่ะ
คุณควรที่จะมีการไหว้พระสวดมนต์บ่อยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นบางคนอาจจะขยันอาจจะไหว้พระสวดมนต์ทุกวันเลย
ว่าทุกวันเกิดก็ได้นะคะยิ่งคุณทำบ่อยเนี่ยอานิสงส์ก็ยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้นนะคะ
สำหรับอีกราศีที่ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี
ดวงชะตาจะพุ่งทะยานในช่วงเดือนตุลาคมนี้
สำหรับชาวราศีธนูนะคะในช่วงเดือนนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเดือนที่คุณเนี่ยดวงชะตาไม่ดีหรือว่าแย่แต่อย่างใดนะคะ
แต่ว่าออกแนวแบบชาวราศีธนูจะต้องเหนื่อยเพราะว่างานเยอะงานล้นมีงานเข้ามาให้คุณเนี่ยต้องรับผิดชอบมากมาย
ต้องรับผิดชอบงานหลากหลายหน้าที่หรือว่าทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ในเดือนหน้านะคะ รับรองว่าดวงดีไม่มีผิดหวังค่ะ เผลอๆจะไปไกลเกินฝันด้วยซ้ำนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาหรือว่าในเรื่องของความรู้นะคะถ้ายิ่งทำบุญในช่วงก่อนเดือนตุลาคมนี้ก็คือห้าวันสุดท้ายของเดือน
ยิ่งจะทำให้ดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนตุลาคมที่จะดีอยู่แล้วให้ดีปังแรงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์สามราศีผู้โชคดีเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำนะคะให้คุณเนี่ยมันสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้บ่อยๆนะคะเพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญเนี่ยย่อมจะหนุนนำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยดีขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ